คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
ที่จังหวัดบึงการผู้เสียหายออกมาร้องเรียนค่ะ
บอกว่าอยู่ดีมีผู้ชายอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
บุกมาถึงบ้านแล้วก็ขอค้นบ้าน

เจ้าของบ้านบอกค้นเลยไม่มีอะไรผิดกฎหมายอยู่แล้ว

ผู้ชายคนนี้หยิบอะไรไม่รู้ออกมาจากกระเป๋าตัวเอง
แล้วยัดใส่ไปในกระเป๋าของผู้เสียหาย
มีจังหวะเจ้าของบ้านเขาเดินไปข้างหน้าพอดี

ใช่อายุห้าสิบเจ็ดปีได้นะคะนี่ค่ะ
ดูแบบภาพใกล้ใกล้เลยเป็นธนบัตร

ใช่ยัดใส่กระเป๋าผู้เสียหายไป

สักพักนึงเนี่ยก็จะอ้างว่าธนบัตรอันนั้นเนี่ย
เป็นเงินล่อซื้อยาเสพติด

นี่ค่ะแต่หยิบมาจากกระเป๋าของตัวเองนะคะ
จากผู้ชายคนนี้ตามคลิปภาพเลยอะ

แล้วก็บอกว่านี่ไงเงินล่อซื้อยาเสพ
โอ้โห

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายนแล้วค่ะ

หลังนี้บ้านเลขที่สองหกสองหมู่สาม

จังหวัดบึงกาลนะคะนี่ค่ะครับ

อายุห้าสิบเจ็ดก็มาร้องเรียน

แต่เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจไงคะ

เพื่อความบริสุทธิ์ใจเพื่อความสบายใจ

อ้างตัวว่าเป็นตำรวจอ้างว่า

ในกระเป๋าสะพายของเจ้าของบ้าน

ไปสถานีตำรวจภูทรศรีวิลัย
ทีนี้ค่ะพอไปถึงโรงพัก

เธอก็งงเธอตกใจมาก

โทรหาลูกชายจนลูกชาย
นำเงินหกหมื่นบาทไปให้จริง

นัดพบรับเงินกันที่นอกโรงพักค่ะ
พอได้รับเงินเรียบร้อยผู้ชายกลุ่มนี้ก็พาเธอกลับไปส่งที่บ้านแบบนี้ค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์ของเขาเขายึดโทร แล้วเขาได้ยื่นข้อเสนออะไรให้เราไหมคะ ข้อเสนอว่าถ้าอยากกลับบ้าน เอานำเงินหกหมื่น มาประกันตัวแม่กลับบ้าน แม่เลยขอเบอร์โทรศัพท์ของ
คือทีมข่าวไปถามผู้บังคับบัญชาให้เลยนะแล้วก็เป็นตำรวจจริงนะคุณภาคภูมิกลุ่มนี้
คือแสดงว่าพอจ่ายเงินไปแล้วกลับมาถึงบ้านเนี่ยมาไล่ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านถึงรู้ว่าอ้าว โดนอย่างนี้เข้าไป
ใช่ไงคะแล้วถ้าบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีหลักฐานก็ไม่รู้จะสู้ยังไงเลยนะ

ใช่ค่ะนี่ยังโชคดีที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

พลตำรวจรีพลัดวิเศษสิงห์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬบอกว่า
ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงมีมูลจริงนะคะเรื่องนี้
แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง
เบื้องต้นทางกองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ได้แจ้งข้อหาตำรวจชุดนี้ห้านายนะคะ

ข้อหาร่วมกันใช้อำนาจตำแหน่งโดยมิชอบร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
ร่วมกันข่มขืนใจหรือขู่เข็นผู้อื่นให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน
ร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ ครับ
มีข้อมูลมาว่าตำรวจกลุ่มนี้เนี่ยนะคะยศร้อยตำรวจเอกหนึ่งนาย
ดาบตำรวจสองนาย

แล้วก็ได้ย้ายไปขอนแก่นแล้วนะคะ
ก็ยังเหลือตำรวจที่ถูกกล่าวหาในคดีอยู่ในพื้นที่สี่ราย
ทั้งสี่รายถูกคำสั่งย้ายไปช่วยงานที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
นี่ไงกฎหมายถึงบอกว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ถ้าเจ้าหน้าที่จะไปตรวจไปค้นก็ต้องมีหมายค้น

ทางคนที่เขาจะถูกตรวจถูกค้นเขาก็ต้องมีสิทธิ์ในการที่จะปกป้องตัวเอง
อย่างเช่นบันทึกภาพหรือว่ามีพยานมาช่วยดู
ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเขาก็พร้อมให้ค้นอยู่แล้ว
แต่ว่าเขาก็ต้องมีเครื่องที่จะป้องกันตัวเองเหมือนกัน จริง